โอ้โหได้ใจจริงแม่เพลงก็สนุกไก่ก็โตอวบอ้วนกำลังสุกกำลังดีโอ้ยหอมหอมหอม
เอาไก่จ้าไก่นิวนาวไก่ย่างจ้าไก่ไหมจ๊ะไก่ไก่ไหมจ๊ะ
ขอขอสองตัวเลยคนละตัว สองตัว สองตัว เอาตัวกลางตัวใหญ่นั้นน่ะ เอาเอาหนังเอาหนังเกรียม ตัวใหญ่อะเดี๋ยวเลือกไว้ให้เลย อันหนังเกรียมๆเนื้อข้างในนุ่ม
มีข้าวเหนียวด้วยไหม เออไม่มีก็เอาไก่สองตัว ข้าวเหนียวไม่มีอะสิ ถ้าจะหิวมากไปหน่อย
มันน่ากินคุณดูสิอวบอ้วน อวบอ้วนมากแล้วถ่านกำลังดีเลย
ตอนแรกเนี่ยว่าจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วแต่เมื่อคืนฝนตก
เออตกหนักเลยบ้าน คุณตกไหม เนี่ยกังวลอยู่เหมือน กัน แต่ไม่เป็นไร เอาแล้วถ่านคุณมันจะ มอดไหมฝนจะตกใส่ไหม ตก เขามี หลังคาไหมล่ะ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวขายกันตรงนี้ก่อนแล้วเรื่องฝนฟ้าก็ว่ากันไปก็ต้องตรวจสอบกันแบบนี้ทุกวันกันด้วยนะอืมครับ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมต้อนรับสู่รู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้ากับดิฉัน
สุภานีนะคะมาตรวจสอบสภาพอากาศแบบนี้เป็นประจำ
เลยเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกหลายพื้นที่
กรุงเทพมหานครเรียกว่าจะแทบทุกพื้นที่ก็ได้รับฝนชุ่มฉ่ำเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยดีกว่าว่าและช่วงวันนี้จนไปถึงตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ย
เราจะเจอกับเรื่องของฝนหรือว่าเรื่องของแดดกันบ้างอะไรอย่างไรกันนะคะ
ไปดูเรื่องของภาพรวมของสภาพอากาศกันก่อนนะคะจากแผนที่อากาศเนี่ยนะคะ
เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ประเทศไทยโดยภาพรวมนะคะก็ยังคงมีเรื่องของอุณหภูมิที่สูงอยู่
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือเรื่องของกลุ่มเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออก
ภาคกลางภาคอีสานรวมไปถึงภาคกลางในบางส่วนด้วยนะคะ
เมฆจะปกคลุมแบบนี้หนาไปตลอดทั้งวันรวมไปถึงตลอดทั้งสัปดาห์ด้วยเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะที่แถบจังหวัดตอนกลางอย่างกรุงเทพมหานครนี้ก็เจอกันไปแล้วนะคะ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมารวมไปถึงภาคตะวันออกนะคะ
แล้วก็ภาคตะวันตกก็คือบริเวณภาคกลางตอนกลางรวมไปถึงภาคเหนือตอนล่างด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนจะสังเกตว่าวันนี้เนี่ย
ภาพรวมของประเทศในช่วงเวลาสายแบบนี้นะคะอยู่ที่ไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียสนะคะ
แต่แน่นอนค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของความร้อนที่ตัวเลขน่ารักแบบนี้นะคะ